มาดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะวันนี้ภาคอีสานจะเป็นพื้นที่แรกเลย
ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนโพดุลนะคะ
คือฝนตกหนักลมก็แรงด้วย
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ก่อนร้อนหนาวสนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คุณผู้ชมครับตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
หลายพื้นที่บริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไป
ปริมาณน้ำฝนนั้นก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ก็เป็นผลพวงมาจากพายุหนึ่งลูกที่ก่อตัวขึ้น
ซึ่งขณะนี้เองครับพายุลูกนี้กำลังดูดเอาความชื้น
จากบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน
ข้ามเมืองไทยของเราครับไปสู่ศูนย์กลางของพายุ
เป็นการรวมกันของกลุ่มความชื้น

ดังนั้นจุดที่กลุ่มฝนกลุ่มความชื้นเคลื่อนตัวผ่าน

นี่คือการเคลื่อนตัวของพายุแน่นอนครับ
หลังจากนี้พายุก็จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น

จุดที่ทำให้เกิดฝนตกหนักจะแคบลง
เพราะว่ามีการรวมกันของกลุ่มความชื้นเข้ามา

บริเวณทางตอนบนของประเทศลาวประเทศเวียดนาม

เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีแนวภูเขาอยู่

จะกลับมามีฝนตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้

ที่จะตักตวงได้เยอะหลายทีเดียว
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝน
ปริมาณน้ำที่จะเทลงมาจากพายุลูกดังกล่าว
ก็จะพบว่าถ้าคำนวณไปประมาณถึงช่วงวันศุกร์ครับ
ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสาน

ส่วนนี้คำนวณต่อไปจนถึงช่วงประมาณต้นสัปดาห์หน้านะครับ
จุดสีแดงครับคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำเยอะ
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้น

ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณที่สีแดงปรากฏนี้
ก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ